เผลอเพลงเพื่อนหายเพราะขายตรงนะคะ

ผลงานล่าสุดของอุ๋ยบูเดอร์เบลสนะคะ

เพราะว่าเนื้อหามันเป็นแบบเหมือนแบบประมาณว่า

ก็เลยสร้างกระแสกดดันด้วยการล่ารายชื่อ

ถูกต้องแล้วนะคะและในวันนี้ค่ะคุณอุ๋ยบูดาเบส

เขาออกมาเปิดเผยผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา

ทั้งนี้ก็เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายค่ะ ชีวิตต้องการอะไร
กลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาจนได้
สำหรับซิงเกิ้ลใหม่เพื่อนหายเพราะขายตรง

ซึ่งเนื้อหากล่าวถึงการเสียมิตรภาพ

กลับทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ผู้ประกอบอาชีพขายตรงบางกลุ่ม
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โพสต์ข้อความเชิญชวนร่วมลงชื่อเพื่อเสนอต่อหน่วยงานภาครัฐ

เพราะอ้างว่าทำให้ผู้ประกอบอาชีพขายตรงได้รับความเสียหาย
โดยล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นักร้องหนุ่มโพสต์อินสตาแกรมและเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นเพื่อนหายเพราะขายอ้อม

ติดต่อสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับอุ๋ยบุดาเบส

เขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเพลงด้วยตัวเอง

เพราะไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้ง

ที่จะไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่คัดค้าน
พร้อมทั้งยืนยันไม่ได้แอนตี้ผู้ประกอบอาชีพนี้
เพราะคนขายตรงน้ำดีมีอยู่มากมาย
อีกทั้งการเปลี่ยนชื่อเพลงก็ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนอะไร
ทั้งในแง่ของอรรถรสการฟังที่ยังคงเนื้อหาเดิมอยู่
และในแง่มุมธุรกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบ

ในเรื่องการแก้ไขไฟล์ดิจิตอลดาวน์โหลด
พร้อมทิ้งท้ายว่าไม่ได้รู้สึกโกรธ
ติดค้างใจใดกับผู้ที่ต่อต้านค่ะ
อย่างไรก็ตามยังมีผู้ประกอบธุรกิจขายตรงกลุ่มหนึ่ง

ที่ระบุว่าเพลงดังกล่าวสะท้อนสังคมได้เป็นอย่างดี
ซ้ำยังทำให้คนทำงานขายตรงได้ตระหนักถึงมุมมอง
ที่ผู้บริโภคมีต่ออาชีพขายตรงอีกด้วย
จึงเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนชื่อเพลง ผมเชื่อว่าคุณ ทำได้
หรือเปลี่ยนเนื้อหาของเพลง